สวัสดีค่ะได้เวลามาอัปเดตข่าวบันเทิงเที่ยงนี้กันแล้วนะคะ
เจอเจอกับใบตองรัชตะวันเช่นเคย เริ่มต้นข่าวแรกวันนี้กันที่เรื่องราวประเด็นดราม่าร้อนๆค่ะ
โอ้โหเรียกได้ว่าเป็นประเด็นมหากราบที่ดูเหมือนว่าจะยังไม่จบสิ้นง่ายเลยนะคะ
สำหรับเรื่องราวเตียงหักรักร้าวของอดีตคู่รักวีอาโซอย่างปลื้มทับทิม
เพราะว่าล่าสุดค่ะก็มีประเด็นร้อนให้เราได้ติดตามกันต่อเนื่องอีกเช่นเคย
ร้อนระอุจริงนะคะสำหรับประเด็นนี้แล้วก็ดูท่าจะกลายเป็นหนังม้วนยาวซะแล้วด้วย
สำหรับปมเตียงหักของทัพทิมมาลิกากับปลื้มสุรบท
ไล่ตั้งแต่ที่มีบุคคลปริศนาได้เปิด ไอ จี แฉเรื่องหญิงสาวที่เป็นมือที่สาม
ต้นเหตุทำรักพังซึ่งปลื้มก็ได้ออกมายืนยันผ่านไอจีส่วนตัวแล้วว่า
ไม่ได้มีความสัมพันธ์เกินเลยกับหญิงสาวคนดังกล่าว
ตามด้วยคุณแม่ของหนุ่มปลื้มที่เข้าไปแจ้งความอดีตลูกสะพ้ายทัพทิมมาริกาไว้ถึงหกข้อหา
ล่าสุดค่ะโลกออนไลน์ก็กำลังร้อนระอุอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ
เมื่อเว็บบอร์ดชื่อดังมีสมาชิกหมายเลข
ตั้งกระทู้แฉเมื่อช่วงกลางดึกที่ผ่านมาว่า
เน็ตไอดอลสาวทัพทิมมะลิกาต่างหากที่เป็นฝ่ายทำผิดนอกใจปลื้ม
โดยสมาชิกคนดังกล่าวอ้างว่าตัวเองคือหนึ่งในสมาชิก
แคปชั่นไลน์โชว์บทสนทนาระหว่างเขากับทัพทิมด้วย
ซึ่งล่าสุดกระทู้ดังกล่าวได้ถูกลบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ

ธรรมนองที่ว่าให้เสพสื่ออย่างมีวิจารณญาณ
ส่วนที่เจ้าตัวไม่โพสต์หรือพูดอะไรเพราะจะกระทบกับบางครอบครัว
แต่ถ้ายังทำกันถึงขีดสุดก็ต้องออกมาปกป้องตัวเองกันบ้างค่ะ
ดูเหมือนว่าประเด็นดราม่าเรื่องนี้คงจะต้องติดตามกันอย่างต่อเนื่องนะคะ
เพราะเริ่มจะไม่รู้แล้วว่าเป็นฝ่ายไหนกันแน่
ประเด็นร้อนนี้ก็จะเกิดขึ้นผ่านโลกโซเชียล
สไตล์ของคู่รักเน็ตไอดอลนั่นเองค่ะ